ชายคนหนึ่งนะฮะที่ชัยภูมินะครับเสพกัญชานะอันนี้แม่เขาบอกนะฮะ
อนาจารย์สาวในหมู่บ้าน ค่ะ
นี่เดินไปแล้วร้านค้าแห่งหนึ่ง

ไปจบที่คุณยายวัยแปดสิบห้าคุณยายยังไม่เว้นเลยนะฮะ
นี่เขากำลังยืนล้างข้าวล้างของอยู่ไปกอดเขาเลยนะฮะอยู่ดีเนี่ยไปสวมกอดเขาเลย
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของเทศบาลตำบลผักบังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิแถวสี่แยกกุหลาบแดง
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบห้าปีนะฮะ พอมากอดเขาเสร็จเขาก็เอะอะโวยวายนะครับ
ผู้ชายคนนี้ก็ปล่อยมือ แล้วก็เดินจากร้านไป
ก่อนจะจากไปเนี่ยมีส่งยิ้มให้กับผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายไปทีหนึ่งด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับช่วงสายนะฮะสิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที
พอเสร็จตรงนี้นะครับผู้ชายคนนี้ไปต่อนะครับ
ไปก่อเหตุอนาจารย์หญิงสาวในหมู่บ้านอีกหลายคน
ส่วนนี้คือคุณยายวัยแปดสิบห้าปีคุณยายเพียรนะครับ
คุณยายเนี่ยโดนผู้ชายเสื้อสีเหลืองเมื่อกี้นี้เนี่ย บุกเข้าไปในบ้าน
จากร้านค้าแล้วบุกเข้าไปในบ้านนะฮะเจอคุณยายเนี่ยจับคุณยายเนี่ยถอดผ้าถุงออก
แล้วถอดกางเกงตัวเองเนี่ยหวังจะข่มขืนคุณยายเลยนะ
แต่คุณยายแกไม่ยอมแกขัดขืนแกร้อง เรียกขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ตรงนี้นะ
สุดท้ายเนี่ยโดนผู้ชายคนเมื่อกี้นี้ฮะชกท้องเข้าฮะ
จนยายนี่เจ็บเลยนะครับแล้วชาวบ้านก็มาช่วยพอดี ตอนตอนที่มันเขามาเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดจังไหนย้ายเนี่ย
เอาอย่างเอาอย่างเต็งท้องหรือจังไง มันเอาหัวเขามันเน็กไว้ เออ อ๋อเขาเด็กไว้ วันนี้ที่ท้องที่เป็นเป็นซ้ำๆคืออย่างครับ กำปั้น

คุณยายแจ้งความไว้ที่สพภูเขียวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้เรียบร้อยนะฮะ
ชื่อนายสกลอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
นำตัวมาสอบสวนแต่ยังให้การไม่รู้เรื่อง
หลอนกัญชาอยู่มีอาการป่วยทางจิตด้วย
นี่แม่ของคนก่อเหตุนะครับอายุหกสิบเก้า
แม่บอกลูกชายเนี่ยอายุสี่สิบห้า
เมื่อก่อนไม่เคยเป็นแบบนี้นะปกติไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
แต่ระยะหลังติดเพื่อน
พากันไปเสพกัญชาดื่มเหล้าด้วยจนหลอน
ชาวบ้านเคยมาเตือนแล้วแต่แม่บอก

นี่ชาวบ้านยังหวัดภาวะกันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
อยากจะให้บำบัดให้หายขาดค่อยปล่อยกลับมาที่บ้าน
ไม่อย่างนั้นวันสองวันปล่อยกลับมาอีกเดี๋ยวก็เกิดเรื่องอีก
ตำรวจล่าสุดเนี่ยได้สอบปากคำคนก่อเหตุ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะฮะเพราะว่าไป
ชกคุณยายเขาแล้วก็ข้อหาเรื่องการกระทำอนาจารย์นะครับ
ตอนนี้คุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเขียวแล้วนะครับ